นักศึกษาผู้ชายคนนี้คือขี่มอเตอร์ไซค์มา
พอมาจอดติดไฟแดงคนขี่มาประกบข้าง

งงสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วยังมีการถามอีก
มึงแบบไหนอะ นี่ภาพจากกล้องวงจรปิด งงใช่ไหม งงใช่ไหม ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถามว่า

เมื่อวันที่สามที่ผ่านมามันอาจจะเห็นตรงขอบมุมหน่อย
อันนี้จังหวะชกไปแล้วซัดไปแล้วนะ

ขนาดน้องคนที่เขาเป็นน้องคนโดนต่อยอะ

ซัดไปจนล้มทั้งคนทั้งมอเตอร์ไซค์ค่ะ
น้องคนที่เจ็บอายุสิบแปดปี
แหมมาจอดรอไฟแดงอยู่ตรงบ้านหนองใหญ่

ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นแต่พอมีผู้ชายขี่มาประกบข้างแล้วซัด
จนล้มทั้งคนทั้งรถแล้วขนาดน้องเขาประคองตัวลุกขึ้นมา
ตรงไปคุยกับผู้ชายคนนั้นก็โดนผลักอกแล้วก็เกิดเป็นความชุนละมุนที่เกิดขึ้น
หลังจากนั้นคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์นั่นๆๆขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็หายไป
ให้ดูภาพหลายรอบหน่อยนะคุณผู้ชมทีนี้อีกมุมนึงอีกมุมนึงอะคือจับภาพได้
ตอนคนเจ็บน่ะ คือคนเจ็บเองหนีหนีคนต่อยข้ามไปอีกฝั่งนึง
แล้วหลังจากนั้นคนที่ต่อยก็สตาร์ทรถแล้วก็ขี่ไล่ตามมันมีเรื่องอะไรกันมาก่อน
อยากรู้เหมือนกันนะ ตอนที่วิ่งหนีวิ่งไล่ตามกันไปตรงนั้นแล้ว
มอเตอร์ไซค์มันก็ขวางอยู่ใช่ไหมพลเมืองดีมาเขยิบมอเตอร์ไซค์ให้
นักข่าวของเราเลยลงไปเจอน้องคนที่โดนต่อยอายุสิบแปดค่ะน้องวรวุฒิ
ก็เล่าให้ฟังผมเรียนอาชีวะพี่อยู่ที่ขอนแก่นนี่แหละ
ผมเพิ่งกลับจากฝึกงานเลยพอขี่มาถึงสามแยกตรงนี้
จู่เขามาจอดด้านข้างผมนี่แล้วเอาแผลให้ดู
นี่แหละเขาชกผมแบบเต็มแรงเลยนะแล้วก็ถามผมว่าแบบ
มึงแบบไหน แล้วชักมีดมาจะแทงผมด้วยอะ อืม
ผมก็ไม่รู้จักและไม่เคยเห็นด้วยเขาก็ขี่มาประกบคู่ผม
แล้วก็ถามผมว่ามึงแบบไหนยังไง ผมก็เลยถามเขาไปว่า
แบบไหนพี่แล้วเขาก็เลยต่อยผม ล่วงลงกับพื้น
แล้วผมก็ลุกขึ้นมาได้ใช่ไหมครับผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก
ผมก็ถามว่าทำผมทำไมประมาณนี้ครับพี่
แล้วเขาก็แบบเข้ามาผลักผม ผมก็เลยได้ต่อสู้กันนะครับ
เข้าไปต่อยเขาเลยครับ ครับพอเขาสู้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
เขาก็เลยนั่นแหละพี่เอามีดออกจากเกรถ มาแทง
แต่ผมก็หลบได้ แต่ผมก็อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงแบบทำผมอย่างนั้น
นอกจากเขาอยากรู้ว่าทำไมทำผมแบบนั้น อันนี้สงสัยส่วนตัวนะ อืม
จะให้ตอบยังไงเดีย แบบไหน เออ เฮ้ยดอม

ต่อให้แบบไม่ได้ถามแบบหาเรื่องนะพี่เบิร์ตแบบไหน พี่เบิร์ตยังไง เออ

เขาก็ตอบแบบนี้คุณผู้ชมครับถ้าถูกถามว่ามึงแบบไหนเหรอ

หรือถ้าถามพี่เบิร์ดพี่เบิร์ตจะตอบแบบไหนแบบเบิร์ตเบิร์ต
ยิ่งโดนเลยว่ะ พี่ว่ายิ่งโดนแบบนี้
โอ้โห สับใหม่สับใหม่ โอ้โห
จริงแล้วทางฝั่งผู้เสียหายน้องเนี่ยน้องนักศึกษาวัยสิบแปดคนนี้

คนที่มาต่อยเขาเนี่ยพ่อก็อยากถามเขาเหมือนกับเขาแบบไหนอะ

ก็จุดตรงนี้เนี่ยนะเคยมีคนที่เป็นคดี
ชายวิกลจริตเอามีดแทงคนตายตรงนี้ตรงปีตอนปีหกสามมาแล้ว
แล้วพฤติกรรมของคนที่เขาก่อเหตุเนี่ยเอ๊ใช่ไหมอะ
ใช่คนวิกลจริตหรือเปล่าอันนี้ฝั่งผู้เสียหายเองก็สงสัยเหมือนกัน
เพราะว่าพกมีดติดตัวด้วยไง มีหลักฐานแบบนี้แล้ว ครับ
ฝากตำรวจที่สภ.เมืองขอนแก่นด้วยนะคะครับ